ดูวันนี้หน่อยค่ะแม่บ้านของโรงพยาบาลเนี่ยเขามาเข้าเวร
แล้วทีนี้ตอนที่เดินผ่านตึกนะ เสียงที่เขาได้ยินแบบ ครับ
เอ๊ะเสียงเหมือนกับเสียงน้องหมา มันร้องมาดังมาจากตรงไหนอะอืม
ดังมาจากท่อระบายน้ำหรือเปล่านี่ค่ะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เลยให้มาช่วยกันหน่อยซิกู้ภัย
อุ้ยดู ต้องนอนไปเลยนะ แล้วเพราะอะไรอีกมือนึงเอื้อมไป เอื้อมไปแบบจะสุดแขน โอ้ต้อง เออ
จะจับเอาน้องหมามันร่วงไปตรงไอ้นั่นเหรอตะแกงท่อเหรอคะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะ เพราะว่าแม่บ้าน โรงพยาบาลทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราชคนนี้เนี่ย Ted degini.
คือคุณป้าสมใจแก้วบำรุงค่ะป้าแกก็มาเข้าเวรตอนเย็นไง
ตอนที่กำลังเดินผ่านตรงตึกส่งเสริมสุขภาพเนี่ยได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงน้องหมาร้องดังมาจากท่อระบายน้ำแล้วก็เลยเป็นห่วงไงสงสารด้วยแหละ
ก็เลยเดินมามาก้มดูในท่อระบายน้ำมองไม่เห็นน่ะในท่อมันมืดด้วยคุณผู้ชม
นี่โทรศัพท์บอกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยช้างเผือกมาถึงแล้วโอ้โห
นี่มาพร้อมอุปกรณ์ค่ะแล้วต้องยกแผ่นที่ปิดฝาท่อตรงนี้ออกนะ
แล้วลงไปแบบทั้งตัวเลยอะคุณผู้ชมเพราะว่าตรงนั้นเนี่ย
ได้ยินเสียงน้องหมาร้องอยู่ร้องเป็นระยะระยะแล้วก็เอาไฟฉายส่องส่องดู
ทีนี้เจ้าหน้าที่ที่ลงไปช่วย

เจ้าหน้าที่ตัวน้อยอายุสิบสามค่ะ โอ้โห

เจ้าหน้าที่ก็ตัดสินใจเลย
ท่อระบายน้ำคลานคลานคลานคลานเข้าไป

ขอดูหน่อยได้ไหมตอนที่เอาตัวน้องหมาออกมาสภาพมันจะเป็นยังไง
มันจะเปียกปอนไหมตัวมันสีอะไร

อายุเดือนนึงอะนักข่าวบอกนะบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย
กู้ภัยชุดนี้ชุดช้างเผือกเนี่ยเคยมาช่วยน้องหมาตัวผู้
ขนขาวสลับดำอายุเดือนหนึ่งตกท่อเหมือนกันตรงจุดนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมแล้วรอบนี้ก็มาอีกไม่รู้ว่าไอ้รอบที่แล้วกับรอบนี้นี่นี่
จะเป็นคลอกเดียวกันหรือเปล่าแล้วที่เห็นน้องหมาตัวสีน้ำตาลนี่เป็นแม่หมาหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนั้นที่กู้ภัยเขาไปช่วยแม่หมามันก็เดินวนเวียนวนเวียนอยู่
นี่อันนี้รอบที่แล้ว แล้วรอบนี้เป็นตัวสีขาว ครับ
งั้นแปลว่ามันน่าจะคงเป็นคลอกเดียวกันแหละคุณผู้ชม หลังจากกู้ภัยเอาตัวมาได้นะ
แม่มันก็มาหาลูกมันใหญ่เลยคนที่มุงดูอยู่ตรงนั้นก็ขอบคุณกู้ภัยค่ะ
โอ้นี่อุตส่าหมุดเข้าไปในท่อแล้วก็ช่วยเหลือแบบนี้นะคะ
นี่ตัวที่สองแล้วนะในรอบห้าวัน ครับ
ไม่อยากให้มีตัวที่สามแล้วอะ เออได้ยินมันร้องนานไหมได้ยินร้องนาน